ของลูกสาวแสนสวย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

คือหนูอะไปรับใบปริญญามาให้ลูกสาวแกหนูอะเป็นเพื่อนของเขา
อ่าแล้วทีนี้คือคือเพื่อนเพื่อนสาวคนนี้อยู่เขาอยู่ต่างประเทศ
แล้วเพื่อนเราพอเห็นคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย?
หรอก คือชอบคือก่อนคือก่อนนั้นแกก็จะอัดคลิปอย่างนี้แหละค่ะอัดคลิปเรื่อยๆเล่นๆตลกตลกกันอย่างนี้แหละค่ะ คือแม่อันนี้คือเป็นธรรมชาติของแกเลยค่ะคือหลังจากนั้นคือแกภูมิใจมากแกดีใจมากแกดีใจที่ลูกแกจบได้ แกดีใจจนจนน้ำตาน้ำตาแกไหลนะคะแกดีใจคือ คือแกพูดไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าแกดีใจที่แกลูกแกจบมาค่ะขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามาแสดงความยินดี